หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เกิดเหตุเพลิงไหม้คอนเทนเนอร์
บนเรือบรรทุกสินค้าจากฮ่องกง
บางส่วนของตู้คอนเทนเนอร์ตกลงไปในน้ำบางส่วนตกลงมาที่พื้นถนนนะคะ
หลังจากนั้นเองมีข่าวว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยบรรทุกสารเคมีอันตราย
ส่วนเรื่องของเพลิงไหม้เจ้าหน้าที่ควบคุมได้ตั้งแต่วันนั้นแหละ
แต่ข่าวลือที่ออกมาเนี่ยนะคะทำให้เจ้าหน้าที่จะต้องอบพยพประชาชน
ซึ่งอยู่พื้นที่ใกล้เคียงออกไปก่อน
เพื่อที่จะไปตรวจสอบว่าสิ่งที่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์

ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
เรือโทยุทธนาโมขาวผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง
กล่าวว่าหลังจากเกิดเหตุก็เร่งอพยพคนงานในพื้นที่

และประกาศให้พื้นที่รัศมีสิบห้ากิโลเมตร
จากจุดเกิดเหตุเป็นพื้นที่สีแดง

เพราะมีข่าวว่าเป็นตู้สินค้าที่มีสารเคมีอันตรายอยู่ข้างใน

พบว่าบริเวณที่เป็นจุดต้นเพลิงอาจไม่ใช่สินค้าอันตราย
ส่วนการควบคุมเพลิงใช้โฟมฉีดอัดลงไป
ไม่ให้มีออกซิเจนเพื่อให้ไฟนั้นดับได้นะคะ
ฟังเสียงผอท่าเรือแหลมชะบังค่ะ
หลังจากที่เหตุเกิดแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของท่าเรือแหลมชะบัง
ก็ได้ ส่งนะครับทีมดับเพลิงเข้า ที่เกิดเหตุทันทีนะครับ
ร่วมกับทางเทศบาลนครแหลมชะบังนะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่รายงานเข้ามา
ก็พบว่า ตัว เพลิงที่ไหม้น่าจะอยู่ใต้ระวาง

ตอนนี้กำลังเช็คสาเหตุอยู่นะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ตอนนี้ทางอำเภอศรีราชาเองก็ประสานทำงานร่วมกันนะคะ
คือสั่งการให้อพยพประชาชนที่อยู่ใต้ลมไปยังจุดที่ปลอดภัย
โดยเฉพาะเทศบาลนครแหลมชะบังก็เร่งอพยพชาวบ้านบริเวณโดยรอบ
ออกนอกพื้นที่หลังจากมีผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วกว่า หกสิบ คน
ส่วนใหญ่มีอาการแสบมีอาการคันและเวียนศีรษะ
สำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเคมีและควันพิษที่เกิดขึ้น
จนทำให้เสียทรัพย์ ขอให้เอาภาพ ภาพถ่ายเนี่ยนะ
เอาไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายได้ค่ะ